จากขโมยทองไปดูขโมยน้ำมัน ของที่ถูกขโมยยอดฮิตในตอนนี้เลย ครับ
คุณผู้ชมก็ต้องระวังนะคะคือผู้เสียหายรายนี้จอดรถเอาไว้ข้างทาง
รถเขาเป็นรถพ่วงค่ะแล้วขึ้นไปหาเพื่อนที่หอพักลงมา
เห็นอะไรผิดสังเกตค่ะมีคนมาด้อมมองกำลังจะขโมยน้ำมัน
ดูดจากรถเขาใส่แกลลอนเรียกเพื่อนมาแล้วช่วยเอาไว้ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะหนึ่งคนใช่ไหมเนี่ยแล้วผู้เสียหายเพียบเลย
เพราะว่าเขามีเพื่อน นี่จังหวะกำลังกระโดดถีบเลยฮะ
หานุมานถวายแหวนหรือเปล่าคะ
คุณอ้อมเพื่อนผู้เสียหายเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
มาหาเพื่อนที่หอพักแถวลาดกระบังแล้วจอดรถไว้ข้างทาง
ห่างจากหอพักนิดเดียวเองอันนี้เราก็ต้องฟังนะ
มันก็ต้องเกิดขึ้นได้นะคะพอลงมาเนี่ย
จะกลับบ้านเห็นผู้ชายสองคนพิรุธมาค่ะอยู่หลังรถของเขา
แล้วมีแกลลอนน้ำมันด้วยลักษณะแบบนี้ขโมยน้ำมันแน่นะคะ
รถของเขาเนี่ยเป็นรถพ่วงพอคนร้ายเห็นเจ้าของรถก็รีบหนีเข้าไปในป่า
ใช่เลยอย่างนี้คือใช่เลยนะคะทีนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวสิคะ
เขามากับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เลยไปช่วยกันตามจับค่ะ
จับมาได้คนนึงค่ะอีกคนนึงเนี่ยหนีไปได้
พอจับได้ขโมยรายนี้พยายามจะดิ้นพยายามจะหนีค่ะ
แต่อย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะสู้ไม่ไหว
เพราะเขามากันหลายคนนี่รถคันนี้นี่ค่ะคือลักษณะรถใหญ่
แล้วก็อาจจะบังสายตาได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเลือกที่จะก่อเหตุคันนี้นะคะ
หัวขโมยรายนี้อายุประมาณยี่สิบห้าปีสารภาพบอกมากับอีกคนนึง
ถูกชวนมา มารอบที่สามแล้วค่ะ ดูดไปแล้วสองแกลลอน
รอบนี้ตั้งใจว่าจะขโมยแบตเตอรี่ไปอีกสองก้อนแน่ ครับ
เอาของเขาไปสองรอบแล้วจะมาอีกรอบนึงค่ะ
นี่ค่ะแต่ครั้งนี้ไม่รอดค่ะ
น้องคนที่โดนจับคือมาด้วยคือถังที่สามแล้วเขากลับมารอบที่สามเพื่อที่จะเอาแบตเตอรี่ เนี่ยค่ะ
ตอนนี้สนฉลองกรุงก็ต้องขยายผลนะคะ
จะได้นำตัวอีกคนนึงที่หลบหนีไปมาดำเนินคดีค่ะ

ก็ต้องไปตามเพื่อนมาค่ะที่มาก่อเหตุด้วยกันสองรอบที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
เพราะบางทีเจ้าของรถมาเอ๊ะทำไมสตาร์ทไม่ติดอ้าวน้ำมันหมด

ว่าจอดริมทางนี่ก็ไม่ปลอดภัยเลยคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังนะคะ